เดี๋ยวพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาด
จากราคาของอึ่งตอนนี้ที่กิโลละสองร้อยแล้วเนี่ย
ดูสิว่าราคาสินค้าอื่นเป็นยังไงบ้างจ้า
เริ่มจากนี่เลยหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองจ้ะ
มาดูราคาของเห็ดกันบ้างวันนี้เห็ดเป็นยังไงบ้างหน้าฝนแบบนี้
เห็ดฟาง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดหูหนูเจ็ดสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทอง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นจ้า